เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมย์

หลายคนจะบอกรถเมย์เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะ

หรือว่าคนขับรถเมย์ขับไม่สุภาพอะไรหรือเปล่า
แต่คันนี้เราต้องชื่นชมรถเมษาย๕๐

มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้โดยสารเนี่ย
เป็นลมคุณเป็นลมอยู่บนรถ
แล้วทั้งผู้โดยสารบนรถทั้งกระเป๋ารถทั้งคนขับรถเมย์
ทำอย่างไรให้คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
โอ้โหคนบนรถก็พยายามจะช่วยกัน
ก็ไม่มีใครรับไม่มีใครมารับอะไรอย่างนี้นะครับ
เด็กนักเรียนหญิงก็นั่งใบหน้าซี่เซียว
ขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นก็มาคอยประคอง
ส่วนกระเป๋ารถเมย์ก็ทำหน้าที่เต็มที่
ในการดูแลน้องอยู่ข้างคอยจับตัวน้องเอาไว้นะครับ
อีกคนก็โทรศัพท์ประสานโรงพยาบาล
ส่วนคนขับรถเมย์พยายามทำอะไรรู้ไหมคุณ
พยายามขับไปขอทางคันข้างหน้าไป
เพื่อพาน้องไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับ
จนสุดท้ายถามว่าพาเด็กนักเรียนหญิงถึงโรงพยาบาล
อย่างปลอดภัยได้รับการรักษานะครับ
นี่ฮะทุกคนบนรถช่วยกันเต็มที่นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมษายห้าศูนย์
เลขรถ ห้าหกศูนย์เก้าเจ็ด ต้องบอกให้ครบ
จะได้ไปชื่นชมกันจะได้รู้ว่าคนขับเป็นใคร

ชาวเน็ตก็ชื่นชมพร้อมกับขอบคุณทุกคนในคลิป
ที่ไม่ปล่อยให้น้องเผชิญเหตุเพียงลำพังนะครับ

แล้วก็ชมไปถึงต้นสังกัดขอสมก.

อบรมพนักงานมาเป็นอย่างดีด้วยนะฮะ

แต่เป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตเหมือนกันนะ